ต่อกันที่ความเชื่อของชาวร้านนากันบ้าง
เขาเชื่อกันว่าการทำพิธีถวายหนังแดงเนี่ย
จะเป็นสิ่งที่ดีและสืบทอดกันมายาวนาน
เขาทำกันยังไงรีบไปดูกันเลย

อือดูดูดูสับ

บอกก่อนนะคะว่ายังกินไม่ได้นะคะ
เอาบอกแบบนี้ละกันนะ
บางที่บางจุดเขาทานกันแบบดิบแต่เขาต้องทำให้สะอาดที่สุด

แต่เราแนะนำทำให้สุกแล้วค่อยกิน
ดีกว่าเลยนะคะไปดูกันเลยแล้วกันว่าเขาทำอะไรนะคะ
นี่คือการประกอบพิธีถวายหนังแดงค่ะ
ในพื้นที่ตำบลหลายงาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เขาจัดกันรวมหกหมู่บ้านเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวตอกดอกไม้ทูบเทียนหมากพลู
สุราขาวผลไม้อาหารข้าวหวานและเนื้อวัวสด
ของสำคัญที่ต้องนำมาใช้เป็นเครื่องเส้นไหว้ในครั้งนี้นะคะคุณชนะ
ก็คือเนื้อวัวหนังสีแดงหนึ่งตัว

เอามาแบ่งเอามาฆ่ามาชำแหละนี่แหละ
แล้วก็แบ่งกันทั้งหกหมู่บ้านเท่ากัน
จากนั้นเอามาปรุงเป็นเครื่องเส้นไหว้
จะทำลาบดิบก็ได้อย่างที่เราเห็นเขาสับเนื้อเมื่อสักครู่
แกงอ่อมแล้วก็จะต้องมีการทำร้อย
ร้อยดอกไม้นะคะร้อยเป็นแบบสตวงแบบนี้
เขาเรียกว่าจิ้นหาบจิ้นก่อน
จัดเสร็จแล้วก็ไปถวายให้กับเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา
โดยสิ่งที่นำไปถวายเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะคะ
จะต้องมีผู้นำกล่าวถวายคือปู่จานค่ะ
ทำพิธีกันแบบนี้ในทุกปี
ในช่วงฤดูฝนก่อนจะเข้าพรรษา
เรียกว่าเป็นช่วงที่ก่อนจะเริ่มลงมือหวานข้าวทำนา

โดยชาวบ้านจะให้ปู่จานหาวันดีประกอบพิธีถวายหนังแดง

จากนั้นพอเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะต้องจุดประทัดหรือจุดพลุ
เป็นการส่งสัญญาณค่ะ
ให้รับรู้ว่าประกอบพิธีเสร็จแล้ว
จากนั้นก็จะนำสิ่งของทั้งหมดที่เตรียมกันมาเนี่ย
มานั่งรับประทานในสถานที่ที่จัดพิธี

จะไม่นำสิ่งของต่างนั้นกลับบ้านโดยเด็ดขาด
ส่วนใหญ่หลายพิธีเขาพอมีการทำพิธีลาเครื่องไหว้ เอา ค่ะ
กลับบ้านนะแบ่งกันไปใช่ไหมแต่งานนี้ห้ามนะคะ
ต้องทานอยู่ตรงที่พื้นที่จัดงาน
เพราะถ้าหากเอากลับบ้านไปอาจจะส่งผลร้ายตามมาด้วย
บอกด้วยนะคะว่าพิธีถวายหนังแดง
เขาทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วล่ะ

ทำเพื่อบอกกล่าวขอพรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ให้มารับของเส้นไหว้ที่ชาวบ้านนำมาถวาย

จะทำให้การทำการเกษตรนั้นได้ผลผลิตดี
ปรัสจากโรคและแมลงรบกวน
แล้วที่สำคัญคือให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บกันด้วย
นี่คืออีกหนึ่งความเชื่อของชาวล้านนาเขานะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่กันไปค่ะ